เหมือนเหตุการณ์นี้เลยค่ะไม่รู้เหมือนกันว่าไปกินรังแตนจากไหนมา
ไม่รู้จริงว่าทะเลาะอะไรกันแต่ที่แน่ต่อยกันเลยค่ะ
ต่อยกันนัวเลยจริงคุณผู้ชมเดือดถึงขั้นเลือดสาดเลยนะคะ
เกิดขึ้นเมื่อวานนี้สดร้อนสิบห้ามีนาคมที่เชียงใหม่ค่ะ
นี่นี่หน้าร้านขายน้ำผลไม้
นึกว่าจะดื่มให้ชื่นใจซะหน่อยไม่ต้องดงไม่ต้องดื่มกันแล้วค่ะ
แต่เป็นแบบเนี่ยคือคนที่อยู่เขาก็พยายามจะห้ามนะ
แต่ก็เหมือนกับว่าทะเลาะกันเก้าอี้ฟาดเลยเอาแล้วทีเนี้ย
แต่ก็ยังเป็นตัวต่อตัวนะคะ
ไม่มีการเข้ามารุมกันแต่ก็เพื่อนก็ไม่รู้จะห้ามยังไง

เอาโอ้ล้มลุกคลุกคลานแล้วนั่นมีเสียงไหม

เป็นคนเปิดฉากเอาเก้าอี้ฟาดเขาก่อนแต่ลักษณะเหมือนเลือดจะอาบ

เป็นร้านขายน้ำผลไม้คือตรงด้านหลังร้านเป็นจุดพักคอยลูกค้าของพนักงานส่งอาหาร
ตอนแรกหลายคนเขาก็บอกว่าโอ้โหไม่กล้าสั่งอาหารสองเจ้านี้เลย

ตกลงมันเรื่องอะไรเนี่ยมันแย่งลูกค้ากันเหรอหรืออะไรหรือเปล่า
ถามแม่ค้าร้านขายน้ำผลไม้ที่อยู่ตรงจุดเกิดเหตุนะคะเธอบอกว่า
คือหนุ่มฟู้ดแพนด้าเสื้อชมพูอะเนาะเขาก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดรองานอยู่กับเพื่อนอีกสามคน
แล้วคู่กรณีที่เป็นไลน์แมนขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดแล้วก็เดินตรงมาทำร้ายหนุ่มฟู้ดแพนด้าเลย
ไม่ได้มีแบบประเด็นอะไรกันมาก่อนด้วยเดินมาปุ๊บขอเก้าอี้เธอก็ไม่ขอสักคำนึงคว้าไปฟาดเฉย
แล้วก็เนี่ยค่ะอีลุงตุงนังล้มคว่ำลงไปอยู่กองกับพื้นคือเพื่อนก็พยายามห้ามแล้วอะ
แต่ว่าก็ไม่รู้จริงจริงว่าอารมณ์ขึ้นมาจากที่ไหนกันก่อนนะคะหลายคนเขาก็บอกว่าสงสัยคงจะมีปัญหากันมาก่อน
อาจจะเป็นเรื่องส่วนตัวเพราะไม่ได้มีการทะเลาะไงมาถึงปุ๊บไปเลยใส่เลย
แล้วคือทุกวันนี้พวกผมออเดอร์ก็น้อยอยู่แล้ว จากผลกระทบจากโควิดด้วยจากอะไรด้วยอย่างเงี้ย
กลัวว่าถ้าเกิดจะมีปัญหาอะไรเดี๋ยวก็ ใช่ครับ ถ้าเรื่องออเดอร์ผมผมผมว่าไม่ไม่ ไม่น่ามีอะ รุนแรง
ด้านรองผู้กำกับการสภ.สันกำแพงเจ้าของพื้นที่ก็บอกนะคะว่าไม่มีใครมาแจ้งความ
ทั้งสองฝ่ายก็ไม่ได้มาแจ้งความก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องบาดหมางส่วนตัวแหละ
แต่ก็มีการกำชับสายตรวจนะคะว่าให้ออกตรวจตราพื้นที่ร้านค้าร้านอาหารที่มีพนักงานบริการรับส่งอาหารหนาแน่น
จะได้ไม่เกิดเหตุทะเลาะวิวาสอะไรแบบนี้นะคะ